เรื่องศัยศาสตร์เลขผีลงยันเลี้ยงผีเลี้ยงอะไรทุกอย่าง
ทั้งศาสตร์ดำและศาสตร์ขาวผมเล่นมาแล้วทุกอย่าง
เป็นไม้รักกับไม้มะยมอยู่ในน้ำมันจันทร์
จะทำให้มีคนนิยมชมชอบ
เอารถมาให้ใช้ น้ำมันพายน้ำมันพายผีด้วย

ตอนใช้เนี่ยก็ให้เราเอามาลงหน้าผาก

เคยเอาไปป้ายกับคนที่คุณหิว
คุณอยากกินเขาอะเออใช้บ้างไหมอย่าโกหกฉัน
เคยพี่มันก็ได้ผลนะ
มันเริ่มพอทาไปอย่างนี้มันเริ่มหลอนมาก
วิวรู้สึกว่าเป็นวิญญาณผู้หญิง
จะมาพูดใส่หูเราดังดังมากว่ากูไม่เอา

เขาไม่ขอเขาลองวิชา